ไปที่พัทยากันหน่อยนะคะ มีศึกแย่งลูกค้าระหว่างกลุ่มวินเอกชนกับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างในพื้นที่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างถนนพัทยานาเกลือนะคะ
กลุ่มที่เห็นในคลิปเนี่ยคือกลุ่มของวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างในพื้นที่
ถืออาวุธวิ่งไล่กลุ่มวินมอเตอร์ไซค์เอกชนนะคะ
พอตำรวจสายตรวจสพเมืองพัทยาไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยก็เจอแต่
กลุ่มวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเกือบยี่สิบคนจับกลุ่มวิภาควิจารณ์

เป็นวินเจ้าถิ่นตรงนี้ตอนนี้ตำรวจมาถึงเนี่ยนะคะ
มีรองเท้าแตะมีคราบเลือดติดอยู่ถูกวางไว้ข้างถนนด้วย
มีชาวบ้านถ่ายคลิปขณะเกิดเหตุไว้เพียบเลยค่ะ
ตำรวจเขาก็ขอไว้เป็นหลักฐาน

มีฝั่งวินมอเตอร์ไซค์เอกชนเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสกันไปสามรายนะคะ
หนึ่งคือนายบุพชาติสุขสวัสดิ์
ถูกแทงเข้าหน้าท้องหนึ่งแผลอาการสาหัส
นายโอลานค่ะถูกมีดฟันเข้าที่แขน

แล้วก็มีวินที่บาดเจ็บเล็กน้อยอีกสองราย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงไปแล้ว

บาดเจ็บเล็กน้อยสามคนนะคะ

คนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเจ้าถิ่นประจำวินที่เกิดเหตุก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นวินมอเตอร์ไซค์เอกชนขี่มาจอดรอรับลูกค้าหน้าคอนโด
ก็เลยเข้าไปคุยบอกเขยิบไปหน่อยได้ไหม
เพราะตรงนี้มันคือหน้าวินปกติเขาก็จะชอบมีข้อตกลงกันใช่ไหม
ว่าวินเอกชนรับลูกค้าได้แต่คุณอย่ามารับหน้าวิน
คุณเขยิบออกไปหน่อยให้มันอยู่ห่างกันสักอย่างน้อย

แต่ปรากฏว่าฝั่งวินเอกชนเนี่ย
พูดจาท้าทายเชิงหาเรื่องแล้วทิ้งท้ายประโยคว่า
เดี๋ยวมึงเจอกูแล้วก็แยกย้ายกันไป
ทีนี้นายธราพงศ์บอกว่าเขาโทรตามพวกมารวมกลุ่ม
ถามว่าทำไมต้องโทรตามมารวมกลุ่มกันด้วย
เพราะเมื่อสามมิถุนายนที่ผ่านมา
เพื่อนวินเขาอะค่ะเพิ่งจะถูกกลุ่มคู่กรณี
ยกพวกมารุมทำร้ายได้รับบาดเจ็บปางตายไปสามคน

ก็กังวลว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย
โทรตามเพื่อนมารวมกลุ่มกันที่วินก่อน
ไปครึ่งชั่วโมงเกิดเหตุการณ์จริง
คือกลุ่มวินคู่กรณีที่เป็นวินเอกชนเนี่ย
ยกพวกมากันเจ็ดแปดคนพร้อมอาวุธครบมือ
ทั้งไม้ทั้งมีดมันก็เลยชุลมุนกัน
จอดที่นู่นไม่จอดอะ ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันผมบอกเออเดี๋ยวก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้นะถ้าคาใจก็มา เดี๋ยวได้ ผมบอกเดี๋ยวได้แต่มันไม่เดี่ยวอะดิมายี่สิบคนน่ะ เขาต่อยก่อนผมก็สู้ดิ อ๋อเขามาต่อยพี่ก่อนนะ เพราะว่าอยู่ในบ้านเรา ผมก็สู้ดิครับผมก็สู้ผมก็ต่อยผมก็สวน ก็ต้องป้องกันตัวเพราะอยู่ในบ้าน เห็นว่ามีมีการใช้อาวุธมีด
งกันด้วยไหม ไม่รู้ ช่วงชุลมุนเพราะว่าถ้าโดนมาผมก็สู้เหมือนกัน

ฝั่งวินเอกชนนายนรเทพก็เล่าแบบนี้ค่ะว่า
มันมีปัญหาตอนที่เขาขี่ไปรับลูกค้า
พอส่งลูกค้าเสร็จเขาก็เลยโทรตามพวกมาที่วิน
จะเคลียร์ปัญหาแต่พอไปถึง
เห็นกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์เจ้าถิ่นนี่ตั้งท่ารอกันอยู่แล้วนี่
ไม้กับมีดฝั่งคุณก็มีไม่ใช่มีแต่ฝั่งผม
แต่ฝ่ายผมเนี่ยคนน้อยกว่าสู้ไม่ได้
จนทำให้เพื่อนผมเนี่ยถูกแทงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสกันไป
เขาโชว์กลาง โชว์แบบใหญ่โตจะมาท้าผมลอก

ผมก็เลย ผมไปส่งลูกค้าก่อนแล้วผมก็เลยกลับมาโทรหาน้องผม ลูกค้าก่อนหรือไงครับ

แต่พวกผมไม่มีอาวุธแต่พวกผมก็ไม่คิดว่าพวกเขามีอาวุธ
ผมก็คิดว่าเป็นมือธรรมดาเพราะลูกผู้ชายไม่ใช้อาวุธอยู่แล้ว

แล้วเขาแทงเลยหรือว่ามันเป็นยังไง อันนั้นผมก็ไม่

มีเฟี้ยงมาแล้วก็วิ่งไล่แทงวิ่งไล่ฟัน

แต่วินเจ้าถิ่นนั่นแหละที่มีทั้งมีดมีทั้งไม้
เพราะต่างฝ่ายคือไม่ยอมกันเลยไม่มีใครยอมใครทั้งสองฝ่ายตำรวจก็หัวจะปวดเหมือนกัน
เจ้าถิ่นก็อ้างบอกทำไปเพราะป้องกันตัวฝ่ายคู่กรณีก็อ้างบอกผมถูกทำร้ายก่อน
คือต่างคนต่างบอกป้องกันตัวทั้งคู่ตำรวจเลยบอกว่ารอแป๊บ
ขอไปไล่ดูกล้องวงจรปิดไล่ดูคลิปชาวบ้านที่เขาถ่ายบันทึกเอาไว้ก่อน
จะได้รู้ว่าเหตุการณ์แรกเริ่มเดิมทีจริงมันเป็นยังไงแบบไหนกันแน่
แล้วเดี๋ยวจะดำเนินคดีกับทั้งสองกลุ่มแน่นอน
แล้วจะเสนอห้ามไม่ให้จัดตั้งวินหน้าคอนโดตรงนี้อีกด้วย
เพราะว่าสามมิถุนายนเพิ่งจะเกิดเหตุการณ์ไปนี่ผ่านไปแป๊บเอาอีกแล้วตีกันอีกแล้ว